วันนี้นักร้องดังเท่อุเทนพรมมินพร้อมกับภรรยา
เดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับเพจดังแล้วก็นักเลงคีย์บอร์ด
หลังจากกุข่าวว่านักร้องดังคนนี้มีภรรยาน้อย
ซึ่งเป็นการสร้างความเสื่อมเสียทางชื่อเสียง

ทำเอาวงการเพลงร้อนๆหนาวๆหลังเพจดัง
ปล่อยข่าวลือนักร้องเสียงละมุนสร้างโลกสองใบ
มีภรรยาอยู่แล้วแถมภาพลักษณ์เป็นครอบครัวอบอุ่น
แต่โลกอีกใบกลับมีหญิงสาวปริศนาพยายามจะเปิดตัว
คล้ายมีความสัมพันธ์เกินกว่าแฟนเพลงกับนักร้องในดวงใจ
ย
ชาวเน็ตจะคาดเดานักร้องในวงการที่เข้าข่ายหลายต่อหลายคน
หากแต่ที่โดนพุ่งเป้ามากกว่าใคร
เห็นจะหนีไม่พ้นเท่อุเทนพรมมิน
เพราะชาวเน็ตขุดภาพคู่ที่ฝ่ายหญิงเป็นคนโพสต์
ภาพสลิปเงินที่ฝ่ายชายซึ่งระบุชื่อว่าอุเทน
โอนให้ฝ่ายหญิงเป็นค่าช้อปปิ้งแก้เบื่อ
และภาพข้อความสนทนาไลน์สุดหวาน
โดยใช้ภาพของนักร้องดังตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ด้วย

หญิงสาวรายนี้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
ชี้แจงว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเท่อุเทนตามข่าวที่ออกไป

เพราะมีคนรู้พาสเวิร์ดหลายคน
ไลน์ที่หลุดออกมาก็ถูกทำปลอมขึ้น
และแชร์กันในกลุ่มเพื่อนจนทำให้คนเข้าใจผิด
ส่วนสลิปเงินชื่ออุเทนเป็นแค่คนชื่อเหมือนเท่านั้น
ซึ่งข่าวลือที่เกิดขึ้นนี้เท่อุเทนยอมรับ
ทำให้ตนและครอบครัวเสียหายอย่างมาก
ล่าสุดบ่ายวันนี้เจ้าตัวพร้อมด้วยภรรยาตัดสินใจรวบรวมหลักฐาน
เข้าพบเจ้าหน้าที่ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เอาผิดทั้งหญิงสาวต้นเรื่อง
สต์ข่าว และบรรดาลูกเพจที่คอมเมนต์ข้อความทำให้เกิดความเสียหายด้วย มันต้องเป็นตัวอย่างแล้วล่ะว่าว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะหยิบใครมาคนหนึ่งแล้วเอาเอามาลงปุ๊บโอ้โหลุมยำเขาเลย พอเรื่องมันเงียบปุ๊บหายไอ้คนนี้ตายไปแล้ว อย่างนักร้องคนหนึ่งถ้าคุณเอาโยนโยนเข้าไปอย่างเงี้ยด้วยอะไรไม่
จะทำอะไรสักอย่างให้ ให้ มันซอฟต์กว่านี้นะครับ ก็สามารถไม่ต้องโทรหาผมก็ได้โทรหา โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เผยว่าสามารถเอาผิดตามประมวลกฎหมายอาญาในข้อ
เป็นคนโพสต์ข้อความทำให้เกิดความเข้าใจผิดนั้น จะต้องตรวจสอบอีกครั้ง ข่าวไทยรัฐทีวี